ครับมวยรองคู่เอกของเราวันนี้นะครับครับผม
ไปในยกที่สองด้วยเวลาสองนาทีห้าสิบแปดวินาทีครับ

วันนี้จบยกสองเอ้าเอาไปเลยครับ สามพัน บาทจากกาวซิเมนจระเข้เขียวนะครับ
มอบให้ไข่หวานเล็กต่อหลักสองครับ

คู่สองก็จบยกสองคู่สามก็จบยกสองครับ

เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะครับในศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
มุมแดงขวามือผมครับโอ้โหเก่าเหลือเกินนะครับรายนี้

ขณะที่ซ้ายมือนะครับมุมน้ำเงิน
มวยเข่าฟอร์มสดจากแดนสตอนนะครับ
พลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นครับ
เอ้าถามที่มวยรุ่นน้องก่อน

มีอะไรมาฝากเขาบ้างคิดว่าจะเอาชนะเขาได้ลูกไหน

เขานะเราสดกว่านุ่มกว่า
ส่วนพี่ชาติ ยี่สิบเก้า แล้ว แต่ได้ข่าวว่าตอนนี้ร่างกายเหมือน สิบสี่ ครั้ง

กินเวย์โปรตีนมาร่างกายสดใสซาบซ่าแน่นอนนะ

วันนี้ก็เป็นวันเกิดน้าทรงครับ
วันนี้จะทำให้เต็มที่ครับวันนี้ทำให้สนุกครับวันนี้ครับ
มั่นอกมั่นใจนะวันนี้จะเอาชัยชนะเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้น้าทรงด้วย
ของขวัญวันเกิดที่แท้จริงน้าทรงบอกว่าต่อยให้สนุกก็พอครับ

สุดท้ายใครจะเป็นผู้ชนะ
ติดตามวิทยาก่อน ฝ่ายแดงพลายทมิฬลพบุรี เข่าหฤโหด กอดรัดฟัดตีเสียบแรง เขาคือลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ โคจรมาหักกับฝ่าย
เงินมวยฝีมือร้อยเชิงรบ
เข่าฟ้าคำราม ปะฉะดะ ตีสังหาร เขาคือพลอยวิทยา หมูสะพานใหม่ ครับมาฟังประวัติของมวยคู่เอกครับของเราวันนี้ครับ
ฝ่ายแดงครับชื่อชูชาติโพเปี่ยม

เป็นชาวจังหวัดลพบุรี ชกมาแล้ว ร้อยสามสิบ ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบเก้า แพ้ สี่สิบแปด เสมอ สาม ครั้งครับ
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนทวนกกรรมนาศที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินพลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นหรือหมูสะพานใหม่
ชื่อชนลวิทย์ปีดาศักดิ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดชนบุรี
กมาแล้ว เจ็ดสิบแปด ครั้ง ชนะ ห้าสิบแปด แพ้ สิบเก้า เสมอ หนึ่ง ครั้ง

ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนวิษณุพรสจต้อยแปดริ้วครับ
น้ำเงินนี่ซ้อมอยู่ที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชกับพี่วิทยาเอ่อพิทยาวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับ

แก้ไขนิดนึงนะใช้หมูสะพานใหม่นะ ไม่ใช่เพชรสี่หมื่นอ่าหมูสะพานใหม่ครับ
ก็ขุนเข่าฟอร์มสดเลยครับช่วงโค้งสุดท้ายนี่มาเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายเด็ดอรัตของผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับ
ที่ซอยสามกรหลักคำแหง๑๑๒ครับ
ขณะที่น้ำมุมแดงนี่ก็ซ้อมอยู่ที่ลพบุรีนะพี่ชัยนะ ครับ

ค่ายมวยที่มีตำนานยาวนานมากนะค่ายนี้นะ
ตระกูลมวยครับค่ายนี้ตระกูลมวย
ก็ เกิดจากความชื่นชอบมวยไทยของ ผู้ใหญ่ออส ครับ

ผู้ที่ล่วงรับไปแล้วนะครับเดิมนี่ชื่อล่าสุดนะ
ของมวยคู่นี้คือมวยเข่าทั้งคู่นะพี่ชัยนะ ครับ ส่วนตอนนี้พี่ชายครับทวีศักดิ์เป็นผู้ดูแลค่ายมวยสิงห์คลองสี่ อ่าหรือว่า
ชนะทวนกกัมปนาทแล้วก็ผมเองเนี่ย
รู้สึกว่าร่างกายแกดีขึ้น
ไปดูมาถึงค่ายเลย ไปสืบมาถึงค่ายครับ
ไปถามแกว่าทำไมร่างกายดีขึ้น

ร่างกายเหมือนสิบสี่ครั้งเลยนะ อ้าว
เดี๋ยวดูไฟล์นี้เจอมวยรุ่นน้องจะเป็นยังไง

ยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับ ครับ นั่นน่ะสิ
มาแพ้ยอดมงคลไว้สองครั้ง
ใช่ไหมครับแล้วก็มาแพ้ไอ้ช้างศึก ช้างศึก

ไม่ถูกฉลกกับสถานที่แห่งนี้เลยครับ
เดี๋ยวดูครับว่าจะปลดล็อกได้หรือเปล่านะครับ

มวยคู่นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ
อายุอนามนี่แก่กว่ากันแปดปี
ปี ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบเก้า นะครับ

เป็นปัญหาหรือเปล่าล่ะพี่ชัยบน สังเวียนอะครับ
กระดูกผ่านมวยมาในโชคโชนร้อยกว่าครั้งครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่
ชกมาแล้วก็ไม่น้อยครับเจ็ดสิบแปดครั้งครับ
ลูกนิมิตนี่ในสถิติเขียนร้อยกว่าก็จริง

ตะเวนต่อยมวยตามงานวัดนี่
วันหนึ่งมันได้ต่อยสองงานเลยครับอ่า

คู่บารมีกับศึกวันทรงชัยอีกคนนึงนะครับ

ปีแล้วนะครับที่ต่อยกับน้าทรงมา
อยู่ตั้งแต่น้าทรงยังอยู่ลุมพินีครับ
ยังเป็นศึกวันทรงชัยเวทีลุมพินี

ครับรูปร่างช่วงชกนี่ครับ
ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบห้าเซนติเมตรครับ ครับ

ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ อาจารย์วรศักดิ์ภักดีคำครับ
ก็เป็นกรรมการน้ำดีอีกคนหนึ่งของราชดำเนินนะครับพี่โด่งของน้องๆนั่นเองครับ
มุมแดงนี่มีผู้ใหญ่ห้อยครับทวีศักดิ์สิงห์คลองสี่
ผู้ดูแลค่ายแทนคุณพ่ออยู่ตอนนี้นะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับลูกนิมิตรครับน้องชายคนสุดท้อง
ขณะที่มุมน้ำเงินนี่มีพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นครับ
โปรโมเตอร์ป้ายแดงของราชดำเนินนะขึ้นมาถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ครับ
ก็มีคุณชายทุ่งสงศ์แล้วครับรวมไปถึง โกเดะ พรัญชัยอธิเทพวรพันธ์นะครับ
ให้การสนับสนุนอยู่ แล้วก็
ไฟล์นี้ใช้หมูสะพานใหม่แล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวดูครับคู่นี้สงครามเข่าเดือดติดตามยกหนึ่งกับพี่บุ๋มพี่ปากครับ
ท่านผู้ชมครับหักเหลี่ยมเฉือนคมศิลปะการต่อสู้ในพื้นที่จำกัดกับความมันที่ไร้ขีดจำกัด
ศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิปความภาคภูมิใจแห่งเอเชีย

เริ่มตอนแรกเวลาเริ่มตอนแรกนะครับสิบสองมีนาคม

วันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม สามทุ่ม
เป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีสามสิบสอง
บนเวทีนี่เป็นผู้นำรายการแล้วนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นทวีศักดิ์โฆษศาลทวีพรล่าสุด

ต้องถือว่าเป็นมวยรุ่นพี่นะฝ่ายแดง เนี่ย อ่า
และน้ำเงินบอกวันนี้จะเอาชนะแดงด้วยเข่า

อาชีพเขาอยู่แล้วอะจะ มาแย่งเขา เขา จะจะยอมหรือเปล่าเอ้ยอย่ามาแย่ง อะแย่งได้เหรอ
ถ้าบอกว่ารบบุรีต้องบอกว่าฝ่ายแดงเลย

มาชกที่นี่ ที่ยอดมวยไทยรัฐสตูดิโอที่ตรงนี้นี่
ปรากฏว่า ไม่ค่อยถูกฉลกเท่าไหร่

วันนี้ถึงแม้ผมจะไม่เคยมาชนะตรงนี้
แต่วันนี้เที่ยวนี้แก้เคล็ดมาแล้ว
ต้องดูว่าเคล็ดของเขาแก้แล้วจะชนะหรือเปล่า
ถ้าแก้ไม่ได้นี่เคล็ดขัดยอกเลยนะ

โปรโมเตอร์ใหม่ของเวทีราชดำเนิน
วิทยาเพชรสี่หมื่นนี่สิทธิ์เขานะ

สิบหกมีนานี่เขาจัดเลยคู่เอกนี่
นำเอากุมารดอยเจอกับเจ้ามรกฏเป็นคู่เอกนะ

คู่นี้เคยชกที่ศึกยอดมวยไทยรัฐมาแล้วนะ
นั่นละวันที่สิบหกเขาจัดเป็นคู่เอกนะ

วันนี้เอาน้องมาต่อยก่อนเอาลูกน้องมา นี่
รูปร่างโครงสร้างการผ่านมวยเป็นรอง

ต้องใช้ความใหญ่ความสดอะน้ำเงิน
นั่นล่ะเสียสีปะทะแล้วยุบหรือเปล่า
ดูรุ่นน้องนะขยับเดินเข้าหารุ่นพี่ด้วย

นี่ฝ่ายแดงเมื่อสักครู่ได้ยินนะ

พูดเหมือนกล้องนครบาลนะ อย่าไป เหมือนสิ
พูดเหมือนกันได้ไปชกเหมือนไม่ได้นะ
วันนี้ให้ของขวัญเดี๋ยวดูนะครับกางเกงสีแดงให้ของขวัญโปรโมเตอร์แบบไหน
แต่มวยตัวนี้ก็ต่อยกับศึกวันทรงชัยมาตั้งแต่ดั้งเดิม
โอมเป็นขุนศึกคู่บารมี

ตั้งกับกางเกงสีแดงต่อยเนี่ยโปรโมเตอร์น้องโอปริยากรอายุเท่าไหร่

ไหม ใช่ แม่คุณพูดถึงน้องโอแล้ววันนี้ติดตามนะ
เขานำนักมวยไทยไปที่ประเทศจีนนะ
คนเลยนี่วันนี้มีถนนชัยนำไปนะ
ไปเลยไปเลยหลายคนเลยวันนี้มวยดีๆทั้งนั้นเลยนะ ติดตามอืม

แต่ว่าเกมตอนนี้บนเวทีนะ บนล็อกยัง วุ่นวายลุกขึ้นมาวุ่นวายกันแล้วนะ
ได้เปรียบการผ่านมวยนะฝ่ายแดงคู่นี้ยาวไป
หมดยกหมดยก หมดยกที่หนึ่ง
ศึกยอดมวยไทยรัฐของเราวันนี้คู่เอกครับผ่านมาแล้วยกยกแรกครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่พลอยวิทยาไม่ได้เกรงศักดิ์ศรีมวยรุ่นพี่เลย

แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อยกสองครับ เกงสีน้ำเงินอนาคตนี่ยังใหญ่ได้อีกนะเนี่ยท่านผู้ชม

ไม่หมูนะชกไปชกมาไม่หมูนะ
ไปหมูได้ยังไงล่ะขึ้นมาระดับนี้แล้วนะ
แม่นี่นี่ที่มุมคุณเห็นไหม
มากันเยอะเลยอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ

ไม่ใช่กิ๊กของใครนะเป็นกิ๊กของเจ้าวิทยา

เป็นช่วยกันเชียร์เลยนะที่มุม

ถ้ามวยแบบนี้นี่มันต้องใช้ความสดบทความเก่านะ
ติดในประกบตีเอาให้รุ่นพี่หมดให้ได้
ใช้ร่างกายปะทะไปเรื่อยแหละครับ
นิ่งอย่ารอยมาแทร่จ้องจ้องไปจ้องมาแทร่จ้องแล้วเจ๊งชัยได้
นี่แหละครับ ไม่มีคำว่าแก่งคอยไม่มีแข้งซ้ายเตะ

ขวาทั้งคู่นะเดี๋ยวต้องดูการปะทะที่วงในเนี่ยใครจะได้เปรียบ
ฝ่ายแดงครับชกไปชกมาก็เริ่มเก่า
ช่วงแรกเนี่ยเวลามาชกแรกประสบการณ์นี่
เดินบู๊ทะลุอย่างเดียวเลยนะครับพอหลังๆนี่ก็มีผ่อนหนักผ่อน เบาแล้ว ไม่ไม่ ตอนนี้ประสบการณ์เขาส
เออก็เริ่มหันมาใช้ฝีมือเยอะขึ้นก็เปลืองพลังน้อยลง

แข้งซ้ายแขนโต้ไม่โต้โต้ไม่โต้ยังอีกยาวนะหนทางเข้าสู่เส้นชัยนี่เป็นแค่ยกที่สอง

ขวาบังสวยครับพลอยวิทยา
ดูจากรูปร่างแล้วมันมันน่าสนใจนะ
นี่ครับรับแข้งซ้ายจับแล้วแทงด้วยซ้ายไปเลยนะครับคอยวิทยา
โดนแข้งซ้ายของกางเกงสีแดงเข้าไป สามสี่ ทีหยุดไม่ได้สะดุ้งไม่ได้นะ
อย่างนี้นี่ลุ้นกัน สี่ห้า แน่นอนแล้วเกม
วันนี้จะปิดทองฝั่งลูกนิมิตได้หรือเปล่าเท่านั้นเองน้ำเงินพลอยวิทยา

เตรียมมานะเนี่ยถ้าวางแข้งมาใช้อีกข้างหนึ่งขวางไว้เนี่ยทำได้สวยแสดงว่าซ้อมมา
มวยระดับนี้นี่ต้องต้องทำการบ้านมาอย่างดีนะทั้งคู่นะ
มันต้องอ่านทุกเม็ดนะต้องอ่านทุกละเอียดเลย
ถูกวันนี้ผู้ใหญ่ห้อยนะคุมทีมมาเองเลยนะ เออ
ฝ่ายแดงนี่พี่ใหญ่ห้อยพี่ชายคือเจ้าทวีศักดิ์นะ
พี่ชายของไอ้เจ้าลุงนิมิต ซ้ายเตะโต้คืน มาคืนตลอดไม่มีการ ลูกนิมิตลูกนิมิต
ให้กินเปล่านะครับ ค่อยๆเบียดนะครับพลอยวิทยา ดูว่าจะต่อยเป็นของขวัญวันเกิดให้กับโปรโมเตอร์ทรงชัยได้หรือเปล่านะครับ
ไฟแดงไฟแดงลูกนิมิตร
พลอยวิทยาน้ำเงิน นี่ลูกพี่เขาจัดใหญ่วันที่ สิบหก นะ สิบหก มีนา
วงในเอาดูใครได้เปรียบไล่แขนตีไม่ได้ยังตีไม่ได้
ก็ยังแข็งแรงยังดียังยกที่สองครับสิ่งที่เตรียมมานี่ยังใช้กันไม่ได้
ตัวเล็กกว่านะครับ ใหญ่กว่า เอ้ยใหญ่สิกรรมการวรศักดิ์ใหญ่กว่า
กางเกงสีแดงตัวเล็กกว่าน้ำเงินนิดนึง ใหญ่สุดบนเวทีก็ต้องกรรมการนะ
ตั้งรับเลยวันนี้มาอยู่ในเกมตั้งรับนะครับรุ่นพี่ รุ่นน้องขยับเจอแข้ง

ภาพช้าของมวยคู่เอกแล้วนะครับยกที่สองที่ผ่านมา

โอ้โหนี่ลูกนิมิตนี่เตะซ้ายเข้าไปลำตัวโดนพลอยวิทยาเกี่ยวขาได้ดันไปติดเชือกครับ
ต้องดูกันยาวๆอะจังหวะเกาะติดวงในยกสามยกสี่นะ วัดกันที่เข่า อ่า ออก แล้วนะครับ
ยกหนึ่งยกสองก็เลยยาวไปก่อนนะพี่ชัยนะ
มวยคู่นี้คือเดี๋ยวว่าถ้าไม่เกรงศักดิ์ศรีกันนั่นสนุกเลยครับ
แต่ก็ดูแล้วก็ไม่เกรงศักดิ์ศรีนี่มวยรุ่นพี่ไม่กลัวรุ่นมวยรุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่อยู่แล้ว
นี่น่าทรงนะครับวันนี้ก็นักมวยชกกันเต็มที่เลยครับ
เพื่อเป็นของขวัญนัดเบิร์ตเดย์ให้กับน้าทรงด้วยนะครับ
ติดตามต่อยกที่สามครับ ไปบนเวทีครับ
นี่เข้ม ข้นแล้ว เป็นไงเป็นไง นี่ คุณเห็นไหมคุณ อนุมัติเมื่อกี้นี้ที่เห็นเมื่อกี้นี้สามด็อกเตอร์นะ ด็อกเตอร์ทรงชัยด็อกเตอร์ศิลภพและด็อกเตอร์น็อต สามด็อกเตอร์เลยนั่งอยู่ด้วยกัน เออ นั่นนั่น เอามาดูเกมบนเวทียกที่สามอ๋ อสามด็อกเตอร์นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย นะ นี่เป็นผู้นำรายการแล้วเข้มข้นแล้วกางเกงสีน้ำเงินนี่ต้องเปิดเกมแล้ว
เพราะว่าได้สดด้วยได้ใหญ่ด้วยนะครับ
ถ้ายืนแบบนี้อยู่ข้างนอกนี่ความเก๋าของลูกนิมิตช่วยได้เยอะ
ความเก่าของลูกนิมิตนะครับกางเกงสีน้ำเงินนี่ต้องค่อยๆเบียดค่อยๆบี้ค่อยๆบด
ตัดเวทีให้แคบครับทำให้กางเกงสีแดงนี่หนียาก

ต้องเดินแล้วตอนนี้พลอยวิทยารุ่นน้องต้องเบียดต้องบิด ต้องบดรุ่นพี่ให้อยู่
อยู่ข้างนอกนี่เหลี่ยมไม่ได้ครับเนี่ยต้องท้าท้าชนท้าทะเลาะแล้วชวนทะเลาะแล้ว
ชกไปชกมากลายเป็นฝีมือเลยเจ้าลูกนิมิตแข้งซ้ายแข้งขวาสาดตลอด
อายุยิ่งเยอะพละกำลังนี่จะไปเหมือนตอนหนุ่มๆสดๆห้าวๆนี่ไม่ได้แล้ว
ต้องชกแบบประคองแล้ว เออซีซัวพระไม่ได้ไง เขาเรียกประสบการณ์สูงแล้วว่าอย่างนั้น
จังหวะฝีมือแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะไปกินลูกนิมิตง่ายนะครับ
ต้องเอาพละกำลังมาช่วยแบบนี้พลอยวิทยา
เดี๋ยวดูใครเป็นคนให้ของขวัญวันเกิดโปรโมเตอร์กันแน่
เข่าอาชีพนี่กางเกงสีแดงนี่เข่ามาก่อนนะครับ

ล็อกเกาะตีเหน็บไปเรื่อยครับตอนนี้

ไม่มีคำว่าแทร่จ้องไม่มีแก่งคอย
แข้งซ้าย นำไป ก่อน แก่ง เสือเต้นเจอแข้งขวา

ยังยังต่างฝ่ายยังแกร่งทั้งคู่นะมาถึงตรงนี้แล้ว

พละกำลังยังเหลือกันอีกเยอะ

ตอนนี้ลุ้นที่วงในอย่างเดียวแล้วพลอยวิทยา
แหลมใช้พละกำลังให้เป็นประโยชน์

แม่มวยสดโดนแล้วมันฟื้นเร็วกว่า

ไล่แขนแล้วตีเข่า เอาละครับสนุกแล้วครับ

มาก จะเป็นของขวัญให้กับโปรโมเตอร์ทรงชัยหรือเปล่านะ

ซ้าย ซ้าย
แข้งนี้สวยครับเตะแล้วคาเลย

หัวหน้าการกีฬาประเทศไทยจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ประกบในนี่ใช้ประสบการณ์เลยนะพี่ป่า
อย่างนี้ต้องไปวัดกันที่ยกสี่ยกห้าแล้วครับคุณผู้ชม อืม
กับมวยแบบนี้มันเบียดกันเหลือเกิน
ดูครับรุ่นน้องขู่รุ่นพี่ตลอดใช้สดบทเก่า

ตั้งรับต้องเจอแข้งซ้ายสวนด้วยหมัดขวา

รุ่นน้องคอยวิทยาขยับในช่วงปลายยกใกล้จบ

หมดยกหมดยก

ผ่านมาแล้วสามยกนี่ภาพช้ายกที่สาม
ฝ่ายพลอยวิทยานี่เดินเข้าหาเลยครับถึงตัวตลอดเลย
โอ้มีมีสาดแข้งขวาเข้าไปเดินปั้มตีเข่าใน

ต่อยสนุกนะมวยคู่นี้โอ้โหลุ้นหัวใจจะวายครับ

เอาใครได้ยินเสียงผมอยู่นะครับ ยาวๆครับ
คนที่ภรรยาเนี่ยใช้ซักผ้าให้วางผ้าไว้ก่อน
แล้วมาดูมวยคู่นี้ครับยกที่สี่แล้วนะครับยกนี้น่าจะเห็นอะไรชัดเจนชัดเจนมากขึ้นนะครับ อะตามต่อกับพี่ป่าและพี่บุ๋มครับ ครับ มาลุ้นกันต่อครับเกมในยกที่สี่นะครับรุ่นพี่ฝ่ายแดงนะครับ
นิมิตสิงห์ของสี่หรือเจ้าล่าสุด ฝ่ายน้ำเงินนี่พลอยวิทยาลูกศิษย์ของโปรโม
เตอร์ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับวิทยาเพชรสี่หมื่นซึ่งจะมีรายการจัดขึ้นในวันที่สิบหกมีนาคมนี้
เนินนะครับเอามาลุ้นกันต่อเกมในยกที่สี่นะครับ
ยังเป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ
คอยวิทยาลุ้นที่วงใน

ต่างฝ่ายต่างโต้ต่างฝ่ายต่างตี

ความเก๋าอยู่กับฝ่ายแดง

ในช่วง กลางยกที่สี่นะครับ

ไล่แขนแล้วตีด้วยซ้าย

มิตรสู้ในเข้ามาคีบ ซ้ายตีขวาโต้
วงในพลิกเหลี่ยมโอ้โหเสียหายครับหักอย่างนี้ลงไปดิ
โอ้เป็นเกมที่เจอแบบนี้กำลังเบียดมานี่เสียหายเลยนะครับ
อืมแล้วยกสี่ด้วยถือว่าเป็นยกไฮไลท์เลยนะครับตอนนี้
สถานการณ์มาถึงตรงนี้ต้องเรียกว่ากดดันแล้วครับ

ทีเดียวเลยนะเห็นเลยลูกนั้น

หยุดไม่ได้นะครับต้องเดินต่อด้วยนะครับ
แข้งขวาเกี่ยวแล้วคืนแม่แรงปะทะเนี่ยท่านผู้ชม
เอ้เนี่ยถ้าจับบนได้นี่แฟนมวยรอยเฮอยู่แล้ว

และเป็นเข่าถนัดตัวเองเกิดมาก่อนรับปอตีมาก่อนรับปริญญามาก่อนนะ
เด้งตีแล้วกันตีแล้วคาอย่างนี้นี่

หมัดเน้นหมัดวงในไล่แขนจับเค้นเน้นมา

แม่เอามีดไปคน
เล่ม แทงแหลม

ตลอด แทงแล้วคาไว้แบบนั้นครับ

ได้จังหวะฉายฉายเป็นชุดขวา

แล้ววินาทีทองมีหรือเปล่า
ช่วงของวินาทีสำคัญโอ๊ตก็ เสีย หาย นี่ ไง
ไปเจอเกี่ยวล้มทั้งยืนเลย เอาละ
เหลืออีกสิบวินาที ความพยายาม

ความพยายามสูงนะยังไม่จบเกม
เดินต่อต้องลุ้นว่ากันต่อครับ ซ้าย
เตะไปเรื่อย หมัดขวาเสริมหมดยก หมดยก หมด ยกที่สี่ มวยคู่เอกนี่ผ่านมาแล้วสี่ยก
นะครับโอ้โหตีสงครามเข่า ต่าง ครับ
คนต่างปั้มตีเข่าแรกกัน
เดือดเลย ลูกนิมิตนี่ต่อยซ้ายต่อยขวา
เข้าไปถูกพลอยวิทยารัดได้
ลูกนิมิตปั้มตีเข่าใน
พลอยวิทยาแทงเข่าสวนแรกเลย ครับ ครับ
ถือว่าสมศักดิ์ศรีวันนี้ต่อยฉลองวัน

ในเวทีนี้คึกคักมากพี่ชัย

ถ้าสนุกนี่ก็ขอเสียงหน่อยเอ้าคู่นี้
รักพี่เสียดายน้องครับติดตามยกสุดท้าย
นาทีสุดท้าย ผู้นำรายการในวันนี้
นะครับ ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่
งน้ำเงินพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่
หรือว่าเพชรสี่หมื่นนั่นเองนะครับความสด

กางเกงสีแดง บดกันไปบดกันมานี่
เดี๋ยวดูยกสุดท้ายเลยอีกสามนาทีพี่ป่า
นาทีที่ต้องมีความหวังไว้ให้กับ
ด้านลูกนิมิตนะครับ มีอะไรต้องใส่

เดี๋ยวดูเลย ตีไปเลยแทงไปเลยไอ้เจ้าปลายวิทยา
พยายามโต้คืน วงในเด้ง

โต้ลูกนิมิตตี ดึงเหลี่ยม ขยันไป
ลูกนิมิต ต้องใช้ลูกขยัน
นะครับตีเหน็บตีเหลี่ยมเอาทุกท่าแล้ว
ครับทางลูกนิมิตร คอยวิทยาเป็นฝ่ายตั้ง
รับ ซ้ายถีบขยับเดินไวครับแทงซ้าย
โต้คืนเอายังค้ำมาช่วยแล้วครับไล่
แขนตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายตีเข่าโต้
คืนอ้าวคุณตีผมตีต่างฝ่ายต่างตีอยู่ที่กับ
การแล้วตอนนี้โอ้โหเด้งด้วยเข่าเด้ง
เข่า โต้เข่า เข่าอาชีพนั้น

เสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินกรรมการ

ต่อไงอย่าล้มนะอย่าล้มนะลูกนี้
ขืนไว้ แม่ ขวา ลงไปยันมา ช่วย แข้งขวา
แม่ถ้าเป็นยกสี่นี่มันเลย
ยกนี้ก็ยังสนุกอยู่ยังมองไม่
อยู่ยังออกไม่ได้ว่าใครเหนือใครนะ
ครับมาถึงตรงนี้แล้ว พลอยวิทยาอย่าไป
หลงอย่าไปหยุดนะครับ ชี้กันไปกวักกันมา

ใคร เดินไวตั้งรับคอยวิทยา ขวาเตะคอยดักแทง
หอยเวียตั้งรับลูกนิมิตเตะหอย
โต้แข้งขวาจับเข็นรถเข็นลง
ขวา ขวามา

ลูกนิมิตขยันจริงยกนี้ ได้ยา

ขยันไม่ปล่อยเลยนะ ขยันได้
เลยนะนี่ยกสี่ยกห้าพลอยวิทยานี่หันมา
เล่นฝีมืออย่างเดียวไม่เข้า
ทั้งคู่อีกแล้ว ไม่เดินเดินต่อครับ
ลูกนิมิต อ้าวดูอยู่ที่
รมการแล้วตอนนี้ อยู่ที่กรรมการ

เร่งให้ใส่ต่อนะครับ โอ้ยตั้ง จะออกใครล่ะ
หนึ่งนาที ดูกันไม่ออกบอกกันไม่ถูกว่ายัง
เถอะเพราะในยุคนี้สมัยนี้พอสี่
ห้าปั๊บยกห้าไม่เข้าต่างฝ่ายต่างมั่นใจ
อ้าวดูครับดู รุ่นพี่ฝ่ายแดงเหลืออีกหนึ่งนาที
น้องฝ่ายน้ำเงินกรรมการวรศักดิ์ชก
ต้องชกต้องชกยังไม่
เห็นตัวมั้ง อ้าวมันก็ยังมั่นใจ

แต่ยกสี่นี่กางเกงสีน้ำเงิน
ผู้ชนะของมวยคู่นี้ปี
เร่งกองรัวช่วงสุดท้ายเหลืออีก
ยี่สิบห้าวินาที ต่างคนต่างมั่นใจ
นะเนี่ย ผู้ชนะถ้าไม่
เสมอผู้ชนะมีเพียงคนเดียวแล้วครับ มันแน่
มุมที่มุมนี่ยังมีคมยักษ์สิงหมณี
หรือว่าคมทุ่งสงมาช่วยด้วยนะ อยู่ที่กรรมการ

ออกใครสามคน ให้
คะแนนสามคนนะครับไพฑูรย์กบกลางชุม

ซื้อใจกรรมการสามคนเลย อย่างเดียว หมด
ยกสุดท้ายมั่นใจทั้งคู่ว่าอย่างนั้น
เถอะแต่ว่ากรรมการจะออกใคร นี่เห็น
เหมือนกันหรือเปล่าเท่านั้นเอง นั่นแหละฝ่ายแดงมี
ผู้ใหญ่ห้อยฝ่ายน้ำเงินมีอาจารย์สุรัตน์วรศักดิ์
ดีคำรับท่านที่สอง และมารับท่านที่สาม
ออกใครนะครับดูนะครับผู้ชนะ
คือใคร ฝ่ายแดงลูกนิมิตสิงห์ของ
นะครับลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ พลิกล็อก
ว่าพลิกล็อกครับอย่างนี้ สรุป
แล้วครับความขยันในยกที่ห้า
นะพี่ปะ มันมีความขยันมีความ
ยกห้าไงนี่ไง ก็สรุปแล้วครับ
กางเกงสีน้ำเงินครับแม่ในยกที่ห้าไม่
โต้เลยครับสุดท้ายแล้วกรรมการสาม

เกงสีแดงไปลูกนิมิตสิงห์คลองสี่
ก็เอาชนะคะแนนพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ